เรื่องของไอซ์หีบเหล็กค่ะตามกัน
ความเชื่อเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเรื่องของการจะพิสูจน์พวก
ดวงวิญญาณ เพราะอะไร เพราะว่าพระวัลลภอะค่ะที่เป็นพระจาก
นักปฏิบัติธรรมที่กาญจนบุรีเดินทางมาที่บ้านในไอซ์
แล้วเขาก็สัมผัสได้ถึงดวงวิญญาณว่ามีดวงวิญญาณผู้หญิง
อยู่ในพื้นที่บ้านประมาณ สามถึงสี่ ดวงไม่สามารถที่จะออกไปไหนได้
ก็มีการจะปักกรดจะขอพิสูจน์จะปลดปล่อยดวงวิญญาณ
ทีนี้เรื่องทางคดีค่ะเราก็ยังคงตามต่อนะ
เพราะว่าต้องเล่าทางคดีให้ฟังก่อนตอนนี้ยืนยันสามศพ
ที่มีการพบในบ้านในไอซ์ศพแรกน้องกุ๊กกิ๊ก
ศพที่สองถูกถ่วงน้ำเป็นเด็กหญิงวัยสิบสองปี
และอีกหนึ่งศพก็คืออยู่ในหีบถ่วงน้ำเหมือนกัน
เป็นหญิงสาว สิบแปดถึงยี่สิบ ปี ที่เขาบอกว่าชื่อออย
ตอนนี้สองศพหลังยังตรวจพิสูจน์ดีเอ็นเออยู่
รอผลทางนิติเวศออกมายืนยัน
แล้วเรื่องของญาติของนางสาวออยศพที่สามที่บอกมีการสเก็ตภาพได้
ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครมาแสดงตัวว่าเป็นญาติของนางสาวออย
แล้วก็ที่พยานให้การทางตำรวจอีกนะครับว่า
นายไอซ์เคยบอกว่ามีการฆ่า

อันนี้เขาบอกว่าเขาบอกว่าเป็นชายชาวต่างด้าว
ที่มีการขุดดินฝังอำพลางใต้ต้นมะม่วง
อันนี้ยังไม่ได้มีการขุดค้นนะ
แต่ทีนี้ชาวบ้านชาวช่องหรือคนติดตามข่าวเขาบอก
โอ้โหในพื้นที่แห่งนี้มันเป็นสุสานแล้วล่ะ
บ่อน้ำมรณะมันจะมีศพอีกกี่ศพ
จะมีวิญญาณเร่ร่อนอยู่ในนี้หรือเปล่า
เอาอย่างนี้ถ้าสมมุติก็เกิดว่าไปในเรื่องความลี้ลับเนี่ยนะ
ทางด้านพระวันลบฐานวโร
เป็นพระวิปัสนาจารย์สำนักสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรม
เทพประธานพรที่กาญจนบุรีเนี่ยนะคะ
ก็เดินทางมาที่บ้านของนายไอซ์
ซึ่งพระวัลลบเนี่ยเดินทางมาเป็นครั้งที่สามแล้วนะคะ
ก่อนหน้านี้เดินทางมาแล้วพระท่านสัมผัสได้
ว่ายังมีดวงวิญญาณผู้หญิงประมาณ สามถึงสี่ ดวงวิญญาณเนี่ยครับ
ยังวนเวียนอยู่ในพื้นที่บ้าน ยี่สิบ กว่าไร่ของนายไอซ์
แล้วดวงวิญญาณนี้จะออกไปแต่ออกไปไม่ได้
หลังจากนั้นเนี่ยพระวัลลบก็มีการเดินทางมาสำรวจพื้นที่
มานั่งวิปัสนาแล้วก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะ
กับทีมข่าวของเราบอกว่ายังมีสามวิญญาณเนี่ยวนเวียนอยู่
แล้วพระท่านสัมผัสได้ด้วยว่ายังมีอีกสองศพ
บริเวณใต้ต้นมะม่วงที่หน้าสุสานบรรพบุรุษ
ฟังพระวัลลบหน่อยค่ะ
คือมันรู้สึกว่ามันผิดสังเกต เหมือนเหมือนว่ามันมีวิญญาณตามมาด้วย
เพราะเขาก็พูดกันหลายปากกันเยอะพวกวิญญาณนี้เขาก็อยากจะให้ข่าวนี้มันดัง
แล้วก็จะได้ตามจับคนที่อะไรแต่ว่าเขาก็จับกลุ่มได้แล้วว่า
ตอนนี้จะหาที่จุดน่ะ จุดคือที่ว่าศพเนี่ยมันอยู่จุดตรงไหนตรงไหนมั่ง
ทีนี้ไม่รู้ว่าทางตำรวจจะเอาข้อมูลจากหลวงพ่อไปด้วยหรือเปล่านะ
หลวงพ่อบอกว่าอยู่ใต้ต้นมะม่วงจุดนี้จุดนั้นนะฮะ
เพราะว่าต้นมะม่วงในสวนเยอะมาก
ทีนี้นักข่าวของเรานะได้ข้อมูลมาอีกชุดหนึ่งด้วยคุณ
คือเขาบอกว่าในบริเวณบ้านเนื้อที่ประมาณ ยี่สิบ ไร่ของในไอซ์เนี่ย
มีสารพระภูมิแต่มีสารพระภูมิสองสารเห็นจุดที่เราวงกลมไหมคะ
จุดแรกเป็นสารพระภูมิใหม่ หน้าบ้านอีกจุดหนึ่งคือศาลเก่าเป็นรูปปั้นงูดำอ๋อค่ะอ่าฮะ
หลายคนฟังมาถึงตรงนี้เอ๊ะบ้านมันต้องมีศาลพระภูมิ เยอะเยอะเหรอ ครับ
คือไม่ใช่บ้านแต่ละหลังมีสารพระภูมิแค่หนึ่งที่เหรอ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมสารพระภูมิเก่าเนี่ย
อยู่ออกไปแถวหลังบ้านในไอซ์ตรงนั้นเนี่ยอยู่ใกล้กับสุสาน
อยู่ใกล้กับบ่อน้ำแล้วทีมข่าวของเราก็เข้าไปดู
เห็นไหมคะเป็นลักษณะที่ถูกปล่อยทิ้งร้างแล้วค่ะไม่ได้มีการดูแลอะไร
เพราะว่าย่าแห้งต่างวัชพืชต่างมันขึ้นเต็มไปหมดเลย
แล้วทีมข่าวของเราอะนะก็แหวกพวกสิ่งที่มันปกคลุมอยู่เนี่ยเข้าไปสำรวจดู
ตอนที่นักข่าวเราเห็นนี่ค่ะ พังงะเหมือนกันนะคุณผู้ชมดูสิ
เป็นรูปปั้นงูดำตัวใหญ่
คือเขาไม่ได้เป็นบูชาเจ้าที่ใช่ไหม
บางทีมีสารตาสารยายบางทีเป็นพระ
แต่นี่เป็นงูดำเป็นงูดำตัวใหญ่เนี่ยขดตัวแล้วก็แผ่แม่เบี้ย
ซ้อนทับกับรูปปั้นงูดำอีกตัวหนึ่งที่เป็นงูดำตัวเล็ก

ขาวนั่นน่ะทีมข่าวบอกว่ามันเหมือนกองไข่ปริศนา ครับ
ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นไข่อะไรอยู่ประมาณสี่ห้าฟอง
ก็เลยเหมือนกับพอมองเข้าไปแล้วเหมือนกับงูกำลังกกไข่
แต่ทีนี้ อันนี้ดิฉันก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องเจ้าไข่แบบนี้
ก็เลยไม่แน่ใจว่าไข่นี้มันคือไข่งู
ก็บอกว่าเอ๊ะหรือว่าไข่ตุ๊กแกหรือเปล่า

ถ้าเกิดว่าบ้านใครที่มีสารพระภูมิก็จะรู้อยู่ว่า
เราอาจจะไม่ได้มีในลักษณะแบบนี้
ทีมข่าวของเราก็สงสัยเลยสอบถามทางพระวันลบเหมือนกัน
ถามท่านว่าเอ๊ะ พระอาจารย์คืออยากรู้ว่า
สารเก่าบ้านในไอซ์เนี่ยที่มันเป็นลักษณะแบบนี้คือยังไง
พระวันลบก็บอกว่าพระท่านเนี่ยนะ
เคยไปเดินสำรวจดูเหมือนกัน
แล้วก็การที่ในไอซ์บูชารูปปั้นงูดำเนี่ย
น่าจะมาจากการบูชางูเจ้าที่
แล้วก็คงจะมีงูเจ้าที่ตัวใหญ่อยู่ในโพรงใต้ศาลอีก
เพราะว่าพระวันลบสัมผัสได้อีกค่ะ
สัมผัสได้ว่ามีงูใหญ่อยู่ใต้โพรงนี้

ถ้าเกิดโยมไม่เชื่อโยมลองขุดดูสิ

ถ้ามีงูจริงปุ๊บเราก็อาจจะเฝ้าอะไรสักอย่าง
หรือเนี่ย บางทีก็เราก็ต้อง
อย่าเพิ่งไป ทำ เพราะ

แต่ก็ไม่ดูแลเขาไม่ดูแลมันล้างแล้ว
ล้างแล้ว จริงๆแล้วตามบ้านเนี่ยควรใช้พระพุทธรูปแบบไหนกับ
สารแบบนี้มันไม่มันไม่น่าจะเหมาะจะใช้ปางนาคปก

บางทีก็ใช้พระพุทธรูปแบบ
แต่ส่วนมากก็น่าจะเป็นพวกสารตายายหรือพระพรม
พระพรหมเนี่ยอะไร ที่เห็นอยู่อะ คิดว่า
เห็นไหมคะอาจจะแปลกอาจจะแตกต่างจากสารพระภูมิบ้านทั่วๆไปค่ะ
ทีนี้พระวันลบเนี่ยบอกว่าจะเดินทางมาที่บ้านในไอซ์อีกวันนี้นะคะ

พระท่านตั้งใจว่าจะปักกรดจะพิสูจน์วิญญาณ

แต่ว่าคนที่ดูแลบ้านในไอซ์ไม่ได้อนุญาต
ท่านก็เลยบอกว่าเดี๋ยววันนี้ท่านจะกลับมาอีกรอบหนึ่ง
อันนี้เราก็นำเสนอในมุมของเรื่องความเชื่อนะคะคุณผู้ชม
แต่ว่าเรื่องทางคดีเนี่ยเดี๋ยวก็รอความคืบหน้าเพิ่มเติม
มีคนสงสัยว่าตกลงนายไอซ์เขาเล่นของแบบไหน
เขาเป็นแบบสายเสกสายควบคุมสายป้องกันหรือว่าจะเป็นสายโจมตี
เพราะว่าถ้าเล่นเรื่องคุณสัยมันจะมีสี่สายอะไรแบบนี้นะครับ
ไม่รู้ว่าเขาบูชางูดำเนี่ยเพราะอะไรนะครับ